ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal House สร้าง
บ้านด้วยสมอง

อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า

เจอกันกับชุวิตตีแสกหน้าเหมือนเดิมนะคะ
วันนี้หลายประเด็นจริงคุณชูวิทย์
ก็วันศุกร์คุณมิ้นเราต้องสรุป

วันนี้ก็พูดเรื่องยายเปรี้ยว

ก็เข้าไปในท่าขี้เหล็ก
ท่าขี้เหล็กเนี่ยเป็นศูนย์กลางพักยา
ของพม่า
และอิทธิพลของว้า
คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่า
พม่าเนี่ยมีกลุ่มชาติภัณฑ์อยู่หลายกลุ่มด้วยกัน
และพม่ารัฐบาลพม่าเองก็พยายามจะเลี้ยงกลุ่มชนกลุ่มน้อยต่างๆเหล่านี้
ไม่ว่าว้าไม่ว่ากะเหลี่ยงไม่ว่าไทยใหญ่
และก็อีกหลายชาติภัณฑ์

เมืองท่าขี้เหล็กเนี่ยซึ่งเป็นเมืองชายแดน
แล้วก็มีเมืองยอนมีป่าซาง
มีหลายเมืองที่อยู่ติดกับจีนบ้าง
ติดกับลาวบ้าง นะครับ ค่ะ
และเส้นทางต่างเหล่านี้ก็เป็นอิทธิพลของกลุ่มชน ต่าง
ซึ่งตั้งคุณมิ้นรู้ไหมตั้งอะไร
ตั้งโรงงานโรงงานยาเสพติด
ตั้งโรงงานบางโรงก็ผลิตยาบ้านะฮะ
และมีรุ่นเป็นรุ่นที่เรียกว่ารุ่นไทเกอร์
รุ่นเดียวกับรถกระบะรุ่นวีโก้

วายหนึ่งคือเป็นรุ่นของยาบ้าที่ออกมาในรุ่นหลัง
รุ่นแรกเนี่ยมันค่อนข้างจะบริสุทธิ์หมดแล้ว

ว่าทุกวันนี้ เราพยายามปราบปรามนะฮะ ตำรวจของท่านสมหมายกองวิสัยสุขเนี่ย
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดกับปปศปราบปรามแต่จำนวนที่จับได้เนี่ย
คุณมิ้นรู้ไหมจับได้ประมาณเท่าไหร่ของที่ผลิตเข้ามาเนี่ย
ยาเหรอคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไหมคะ อืมสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ถึงไหมคะ? ครับ ใช่ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับ สิบเองเหรอคะ
มันมากันสิบทางนะครับเราจับได้ห้าทางมันเหลืออีกห้าเนี่ย
หรือบางทีมายี่สิบเราจับไปได้สามทางสี่ทาง
มันก็เหลืออีกสิบกว่าทางที่มุ่งเข้ามาซึ่งที่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยก็เพราะว่า
มันมีเรื่องของยายเปรี้ยวซึ่งหนีไปในบริเวณ
คือโดยปกติอย่างที่ผมเรียนหลายครั้งแล้วว่าถ้าเป็นคนธรรมดาหนีไปเมืองลาวพม่านี่
ไม่ทันข้ามวันแล้วครับโดนจับกลับมาหมดแต่อันนี้เนี่ย
มันประหลาดตรงที่ว่าจับไม่ได้แม้ก็มีข่าวตอนแรกแรกว่าจะได้จะได้
แล้วก็หายไป แล้วตอนหลังเนี่ยก็มาข่าวเรื่องนู้นเรื่องนี้ หายไปเลยคราวนี้
ซึ่งอย่างที่ผมพูดไว้ตั้งเมื่อวานเนี่ยคุณมิ้นว่าเป็น perfect crime คือเป็นฆาตกรรมร่วมสมัย ซึ่งมีสมบูรณ์แบบฮะ
มีเรื่องของยาเสพติดมีเรื่องของความรุนแรงมีเรื่องของเซ็ก
อืม อ่า มีเรื่องของคนที่เป็นเพื่อน สาวๆด้วยกัน และที่สำคัญก็ใช้โซเชียลในด้านมืด
มีการเวทกัน เปลี่ยนแบบพูดคุยเซ็กโฟนกัน
และมีข่าวออกมาโดยตลอดเพราะยังจับตัวไม่ได้ เช่นเดียวกันฮะ ค่ะ
มีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นอีกนะครับ ในวันนี้เป็นฆาตกรรมฆ่า สาม สามเณร
แล้วเป็นการฆ่าที่แปลกมากครับท่านผู้ชมครับ ฆ่าฝังโบกปูน และเอาพระ พุทธรูปเนี่ย
ตั้งไว้ อย่างนี้มันมันมันต้องเรียกว่าอำพลางคาดการฆาตกรรม อำพราง
ไม่ใช่มาบอกว่ารู้สึกผิด จะทำข่าวว่ารู้สึกผิดก็เลยไปเอาพระไปตั้งไว้
ก็คือวัยยาวัจกรใช่ไหม ใช่ไหมคุณมิ้น คนนี้คือก่อนที่จะมาเป็นพระเนี่ย ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฆ่าเนรเนี่ย งานนี้นะเรียกว่าพระฆ่าเนร ถามว่าก่อนที่จะฆ่าเนี่ย อืม
เป็นวัยยาวัจกร แปลว่าอะไรครับ ท่านผู้ชมครับ แปลว่าผู้ขนขวายช่วยทำกิจสงฆ์
ช่วยทำกิจของสงฆ์หมายถึงช่วยเหลือรับใช้พระสงฆ์ทำกิจธุระแทนสงฆ์
วัยวัชกรตามกฎหมายหมายถึงคฤหัสถ์ก็คือคนธรรมดานี่แหละครับ
ที่รับการแต่งตั้งให้มีหน้าที่เบิกจ่าย มีอำนาจหน้าที่ในการดูแลรักษา
จัดการทรัพย์สินของวัด เอออันนี้อันนี้คุณมิ้ น ค่ะ น่า สนใจ
คุณมิ้นไม่ทราบผมมันเด็กวัดเก่า ผมมันเด็กวัดเทพศิริน ค่ะ
คืออย่างนี้ครับพระเนี่ยก็ก่อนจะมาเป็นพระเป็นวัยวัชกร
ก็มีหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ของวัดล่ะครับอืมดูไปดูมาก็มีเรื่องของ
คือผมอยากวันนี้ท่านผู้ชมคงจะดูข่าวกันหมดแล้วล่ะ
ว่ารู้ว่าสามเณรถูกคนนี้พระนี่ฆ่าแล้วก็ไปฝังไว้อ่า
ตำรวจก็ไปจับตัวมาได้นะแต่ถามว่าผมที่พูดเนี่ยก็คือ
ประเด็นที่ผมจะพูดก็คือมาเฟียผลประโยชน์ของวัดเนี่ย
ทุกวัดเยอะไปหมดครับ มาเฟีย มาเฟียเหรอคะ กับวัดเนี่ยนะคะ
วัดนี่แหละครับใช่ไหมล่ะว่าเป็นผลประโยชน์เรื่องที่จอดรถ
เดี๋ยวผมจะพูดในเบรกถัดไปว่ามีผลประโยชน์อะไรบ้างแต่เอาเรื่องที่จอดรถก่อน
เพราะมันเป็นเรื่องแปลกวัดทุ กวัดมีปัญหา เออ
รับจอดรถ แล้วคนที่จะรับจอดรถผลประโยชน์เนี่ย จริงค่ะ
มันจะต้องเป็นคนที่มีมาเฟียคือพูดง่ายว่า
ต้องเป็นกลุ่มคนที่มีผลประโยชน์เป็นนักเลง มีอิทธิพลในพื้นที่นะครับ มีอิทธิพล
เด็กวัดบ้างหรือว่าเป็นเด็กของหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้บ้าง
ถามว่าวัดกี่วัดครับที่มีผลประโยชน์ในเรื่องที่จอดรถเก็บตาตัง
นะครับไม่ต้องดูอื่นไกลวัดโดยมากเนี่ย
ปัจจุบันนี้ก็คูณอยู่ในพื้นที่เศรษฐกิจโดยทั้งสิ้น และการเก็บเงินเนี่ย ค่ะ
โดยผลได้อาศัยผลประโยชน์ของวัดเนี่ย และเมื่อมีการขัดกัน
ระหว่างพระด้วยกันก็เอง คนกับพระก็ดีกับพระด้วยกันเองก็ดี
นะครับอันนี้เป็นสิ่งแรกที่เราเจอก่อนคือเรื่องของที่จอดรถ
นี่ผมยังไม่ได้คุยในเรื่องอื่นนะครับผมจะพูดให้ฟังว่า
วัดมาเฟียวัดการหาผลประโยชน์ของวัดหรือแม้กระทั่งกุฏิเนี่ย
ขอโทษนะครับวัดดีนี่ ต้องมีสตางค์นะครับถึงจะอยู่ได้
อืมเชื่อไม่เชื่อไม่รู้นะฮะ แต่ผมพูดได้เลยว่าวัดบางวัดเนี่ย
ในกรุงเทพนี่แหละครับในพื้นที่เศรษฐกิจวัดใหญ่โต
คนธรรมดาบวชไม่ได้ครับ บวชไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีสตางค์เนี่ย เหรอคะ
เข้าไปไม่ได้ต้อง ใช้เงินคืออันนี้เหมือนคล้ายเหมือนแป๊เจี๊ยเข้าโรงเรียนไหมคะ?
ยิ่งกว่าอย่างนั้นอีกเลยครับ ผมเรียนให้ทราบว่าอันนี้เป็นจุดบอด
ซึ่งวันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วครับว่าพระฆ่าเนร ก็เพราะอะไรครับ
ก็มีผลประโยชน์กับเรื่องที่จอดรถไปเค้นไปถามเนรเนรเอาหรือเปล่านะ
เงินทองอะไรเนี่ยเสร็จแล้วก็ไม่ยอมรับก็ฆ่าเนรซะ
เสร็จไม่รู้จะเอาไปที่ไหนก็เอามาฝังเอาปูนโบกแล้วเอาพระพุทธรูปมาตั้ง
อันนี้คือ สะกดวิญญาณหรือเปล่าเนี่ย เอ้า แล้วฝังเสร็จ เออ
และคนฝังเนี่ยเออ ยายนั่น มาหั่นครึ่ง
เสร็จแล้วเอาสังกษีปิดยายเปรี้ยว ไอ้นี่ โบกปูนเลย อ่า
อ๋อพระพุทธรูป เออ ขุดได้ ถามว่าขุดเนี่ย มันใช้คนขุดคนหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ เขารับกันมาสามคนพระสงฆ์รูปหนึ่งคาราวาสสอง ไม่ได้นะ
ข่าวผมมาว่ามีมากข่าวผมว่ามีมากกว่านี้ มากกว่านี้อีกเหรอคะ?
มากกว่านี้ครับเพราะระดับที่ทำอย่างนี้แล้วเนี่ย
ทางนั้นเนี่ยคงเป็นผู้หญิงอีกคนนึงมันก็เป็นผู้ชายคนเดียว
ผู้หญิงสามคนไม่มีแรงจะขุดยายเปรี้ยวก็ทิ้งไว้สังกะสีปิดไว้ซะอย่างนั้น
หาง่ายเจอแล้ว ปรากฏว่าตัวหาไม่เจอหนีไปอยู่ กองกำลังว้าแดง
คือถ้าหมดประโยชน์เมื่อไหร่นะโดนทิ้งเมื่อไหร่แล้วหมดสภาพเมื่อไหร่
คือเขาต้องใช้ยา พวกนี้ให้ยา หายาง่ายเนี่ยก็เหมือนกับคุณอยู่ในโรงงาน
จะกินอะไรจะเสพยาอะไรมันหาง่ายไปหมดเพราะว่ากลุ่มอย่างที่ผมบอกกลุ่มว้าแดงนี่
ว้าผมบอกว่าว้าผลิตมงขนไทยเสพ คุณชูวิทย์และการที่เขาปกป้องเปรี้ยวอย่างเงี้ย
เท่ากับว่าเปรี้ยวก็เป็นบุคคลสำคัญในขบวนการเหรอคะคืออย่างงี้ครับอ่า
คุณอาจจะมองว่าเป็นบุคคลสำคัญแต่ผมว่ามองผมมองเป็นเหยื่อเหยื่อเหยื่อ
ผู้หญิงหน้าตาดี ในสภาพของกลุ่มว้าแดงห่างไกลจากความเจริญ อืม
มีผู้หญิงสาวสาวสามคนมานะครับถามว่าอย่างนี้จะเหลือไหม
ว้าก็ชอบฮะเพราะตรงนั้นเนี่ยเป็นโรงงานผลิตซึ่งแน่นอนฮะ
ต้องตัดขาดจากโลกภายนอกพอสมควรจะไม่ให้คนอืม
ที่ไม่ใช่คนที่ในพื้นที่เข้าไปเกี่ยวข้องนั้นในที่ผมบอกว่าว้าผลิต
ไอ้คนขนเนี่ยเป็นมงค์ทั้งนั้นก็แปลกนะครับว่าทำไมมงค์ขน
นั่น ที่คุณชุวิตเคยบอก ก็ผมเจอในคุกกับมงค์ มงขนน่ะ
ว้าผลิตมงขนไทยเสพ อันนี้เป็นสูตรเลยครับ เพราะว่า
ไอ้คนขนเนี่ย มันก็ขนมา ปัจจุบันพอขนเข้ามาในเส้นทางต่าง
ซึ่งเขาตีออกมามาสี่เส้นทางเส้นทางทางมาทางเชียงรายเส้นทางไปทางลาว
หลวงน้ำทาเส้นทางทาง ปางซางนะเมืองยอน แล้วก็เข้ามาใน
จนกระทั่งปัจจุบันนี้นอกจากเข้ามาทางเหนือเชียงรายลงมาแล้ว
ก็ยังไปทางอีสานอีกซึ่งปัจจุบันเนี่ยยาเสพติดทางภาคอีสานก็เยอะ
ค่ะ ที่ผมเล่าสลับไปสลับมาเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพ
ว่าการฆาตกรรมร่วมสมัยนะที่ใช้ความรุนแรงใช้ยาเสพติดนะ
และก็ใช้ โซเชียลในด้านมืดนะครับรวมทั้ง พอตัดภาพไปปุ๊บ
ท่านผู้ชมจะเห็นว่าการฆ่าที่แบบแหมไอ้นี่มันอ้าง ฆ่าเนร ฝัง
กลบเอาพระตั้งและให้คนมากราบไหว้บูชานี่ฮะถามว่ามันทำ
ขึ้นไปกันได้ยังไงนะคนสมัยนี้ ผมจะพูดให้ฟังถึงเรื่องผลประโยชน์
ของพระอีกสักเล็กน้อยในเบรกถัดไปครับ ค่ะอ่าคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราพักกัน
ครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาดูประเด็นนี้กันต่อ
คุณผู้ชมหลายคนส่งข้อความมายังอ่านอยู่นะคะ ส่งมาได้ใน

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณผู้ชมคะมาติดตามกันต่อสำหรับประเด็นที่คุณชูวิทย์เปิดเอาไว้ มาเฟียกับวัดครับ
คืออย่างนี้ที่ตายเนี่ยสามเณร

เขาบอกว่ามีปัญหากันเรื่องเงิน
สามเณรคนนี้เนี่ยเป็นคนดีแต่เป็นคนพูดจาโผงผางเป็นคนพูดตรง
ก็อาจจะทำให้เกิดมีปากเสียงทะเลาะบันดาลโทษะสุดท้ายเสียชีวิต
ผลประโยชน์ครับแน่นอนครับสามเณรเห็นผลประโยชน์นะฮะ

เพราะวัยวัชกรมีหน้าที่ดูแลเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทองคือพระเนี่ย
จับเงินจับทองเขียนเช็คได้

ก็คือแล้วจะมีวัยวัชกรทำไม
ก็คือการดูแลกิจผลประโยชน์ของสงฆ์ของพระนี่แหละครับ
ดังนั้นพอฆ่าทิ้ง
ฆ่าสามเณรทิ้งแล้วนะ

ตัวเองเนี่ยมีผลประโยชน์จากอะไรครับ
จากการดูแลเรื่องที่จอดรถ

เอ๊ะ สามเณรเอาไปหรือเปล่า เออเอ้ยเอาไปหรือเปล่า หายไปไหน
ขนาดในขณะนั้นไม่ได้เป็นพระนะคุณมิ้นท่านผู้ชมครับ
ตอนนั้นไม่ได้เป็นพระวัยวัชกรก็เป็นคนธรรมดานี่แหละครับ
ก็สงสัยเนรก็เอาเนรไปซ้อม ซ้อมไปซ้อมมาก็ ตาย ทำแรงไปหน่อย
เสร็จแล้วก็ไม่รู้จะเอายังไง ก็มาหาลือก็เอาฝังไว้ ต้องขุดนะฮะ
ใช่ค่ะขุดลึกลงไปตั้งเมตรหนึ่งเนี่ย ต้องขุดลงไปครับ
ถามว่าคนธรรมดาเนี่ยขุดมันจะขุดได้หรือครับต้องมีหลายคนหน่อยนะครับ
ขุดเสร็จยังต้องผสมปูนอีกนะก็ถึงบอกว่าคนเดียวมึงสองคนก็ทำไม่ได้
ผสมปูนเสร็จเทลงไปปาดเรียบและเอาพระพุทธรูปเนี่ย
ไปตั้งให้คนมาบูชา ประเด็นนี้ผมไม่ต้องไปพูดหรอกครับ อืม
เพราะท่านคงจะดูในข่าวแต่ที่ผมอยากจะพูดคือผลประโยชน์ในวัดต่างเหล่านี้
มหาศาลครับ ไล่ไปเลยครับที่จอดรถอย่างที่ผมบอกคุณมิ้น
แล้วคุณมิ้นรู้ไหมมีอะไรอีก ดอกไม้ มีอะไรอีกอะคะ
คุณมิ้นจะโอยดอกไม้นี่มันเล็กน้อย ดอกไม้นี่แหละครับ ดอกไม้ที่เข้าไปไหว้กำ
ถึงขนาดว่าเปลี่ยนกันเลยถ้าเกิดผมได้เป็นเจ้าอาวาส
เปลี่ยนจากการไหว้ด้วย ดอกบัวเป็นกล้วยไม้ ได้เท่าไหร่
แล้วเกิดเจ้าวาดมีสวนกล้วยไม้ ได้เท่าไหร่เปลี่ยนสภาพว่านอกจากนี้
วัดนี้ไม่เอาดอกบัวแล้วเอากล้วยไม้ไหว้แทน
คือผลประโยชน์ต่างเหล่านี้ มองไม่เห็นนะฮะ
คนที่เห็นคือคนที่อยู่กับวัด คือล็อบบี้อย่างเงี้ยเหรอคะ?
อันนี้ เปลี่ยนนะเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการ
คือจะไหว้ดอกไม้ชนิดนี้เปลี่ยนดอกไม้เป็นอีกชนิดหนึ่ง
อ่านะแล้วคนไปวัดเนี่ยดอกไม้เยอะเท่าไหร่
ท่านผู้ชมครับคุณมิ้นยังไม่ทราบเอ่อหลวงพ่อเอ่อ
ที่โคราชที่ที่หลวงพ่อคูณ คูณ
ทำไมจะต้องบริจาคร่างกายให้กับที่โรงพยาบาลที่ขอนแก่น
ท่านไม่เอาร่างของท่านเนี่ยให้กับวัดแล้วก็ตั้งไว้
เพราะท่านกลัวว่าจะมีการหาผลประโยชน์นี่คือสิ่งสำคัญครับ
ว่าวัดต่างเหล่านี้ผลประโยชน์ต่างมหาศาลแม้กระทั่งหลวงพ่อคูณเอง
สละ สังขารแล้วยังไม่เอาร่างกายตัวเองเนี่ยไว้ที่วัดเลยเพราะกลัว
ทำไมจะต้องไปท่านต้องคิดว่าไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลเป็นครูใหญ่
ก็นี่แหละครับร้านขายของใช่ไหมครับ
บางคนก็เอาวัดไปเป็นตลาดนัด พื้นที่อย่างนี้ก็ได้ผลประโยชน์อีกครับ
พื้นที่จอดรถพื้นที่ขายของ จนกระทั่งถึงแม้กระทั่งการอุปสมบท
การเช่าสาราเอากุฏิมีแอร์ไหม กุฏิมีแอร์ก็โดนอีก
เสียเงินอย่างเสียเงินครับจะอุปสมบทในวัดดังในกรุงเทพเนี่ย
สตางค์ไม่มี ไม่ได้ครับ ลงไปถึง คุณมิ้นครับมิ้นยังไม่ทราบ
ลงไปถึงเรื่องของการเช่าสาราตั้งสวดศพ
ฟังแล้วจะตกใจนะครับบางวัดเนี่ยให้มาเลยครับอัตรา
วันหนึ่งสามหมื่นสี่หมื่นวันละนะครับ สามสี่หมื่น
ค่าทำความสะอาดค่าไฟค่าน้ำค่าเต็นต์ ค่าจอดรถ ค่าอาหาร
คือมันกลายเป็นธุรกิจซึ่งมีผลประโยชน์ซึ่งการดูแลเนี่ย
กลายเป็นว่าคนภายในวัดเนี่ยมีผลประโยชน์
ทีนี้พอผลประโยชน์ขัดกันมันก็บันไลแล้วครับ
คุณชุวิตผลประโยชน์ที่ว่าเนี่ยใครได้รับคะ?
ก็แน่นอนสิครับก็ ในเพลงเขายังบอกวัดครึ่งกรรมการครึ่ง
ผลประโยชน์ของวัดนี่ก็แน่นอนสิครับก็ต้องมีพระแน่นอนล่ะครับ
ในกรณีนี้ใช่ไหมล่ะครับที่ขัดกันผลประโยชน์แล้วก็เนร
ก็จัดการเนรซะเพราะว่าเนรไปรู้ เงินทองหายไปก็ไป โทษเนร อืม
ลักษณะที่ผมพูดก็คือผมอยากจะให้ดูที่การขัดแย้งผลประโยชน์ของวัดต่าง
ซึ่งมีมากมายครับไล่ไปเรียงไปเลยครับ
ตั้งแต่ที่ผมบอกที่จอดรถเรื่องดอกไม้เรื่องการขายของเรื่องการตั้งที่
เรื่องที่วัดเอาไปเช่านะครับไล่ไปถึงการอุปสมบทไล่ไปถึงการ ตั้งสวดศพ
ทุกอย่างเลย ทุกอย่างเป็นเงินหมดครับแล้วแล้วมันแปลกฮะ
เรื่องพวกนี้ไม่มีใครดูแลเรามองถึงเรื่องเรื่องเล็กโอเคแล้วไปมองถึงเรื่องใหญ่
ก็อย่างที่เรามีเรื่องกันแล้ววัดที่ดัง ที่ บริจาคทีนึงใหญ่ๆ ดังๆ
คุณมิ้นจะตกใจฮะกระถิ่นหนึ่งเนี่ยเป็นพันล้าน
เคยได้ยินว่าเป็นเป็นหลักหมื่นหลักแสนก็ กระถิ่นหนึ่งสองพันสามพันล้าน
แล้วก็ลามไปถึงอะไรฮะลามไปถึงคนร่ำคนรวยที่เป็นเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์
ก็ไปพลาด โดนคดีฟอกเงินนะครับตัวเองโดนไม่พอลูกโดนอีก
นี่ครับนี่คือการทำบุญเอาหน้าภาวนาแต่ปากของสังคมไทยที่เราเห็นเรื่องเงินเรื่องทองเป็นเรื่องสำคัญ
เสียหน้าไม่ได้ เสียเงินเท่าไหร่เสียกัน และเราก็ไปพูดในเรื่องต่อไป
คือคุณมิ้นครับ เวลาที่คุณมิ้นเดือดร้อนเนี่ย คุณมิ้นอยากจะร้องเรียนใคร
สมมุติแล้วกันนะสมมุติว่าคุณมิ้นเดือดร้อน คุณมิ้นไปไล่ร้องเรียน
ไปหาตำรวจก่อนนะครับไม่ได้ผลนะครับตำรวจอาจจะทำให้นะครับก็ส่งไปเรื่องพยาการคนก็รู้ขั้นตอนอีก
คือเทคนิคของทางกฎหมายเนี่ยผมได้บอกไปหลายครั้งแล้วท่านผู้ชมครับ
กรณีวันนี้ครบสองปีของเสียชูวงชูวงนะครับไม่ใช่ชูวิทย์ ชูวงนะครับ ชูวงค่ะ
แล้วพี่สาววันเพ็ญเนี่ยเขาก็เป็นตัวแทนที่จะมาร้องเรียนว่าเสียชูวงเนี่ยน้องชายเขาเนี่ย
ครบสองปีแล้วเขาร้องเรียนไปทั่วเรื่องยังไม่เดินไปไหน ถามว่า ไม่เดินไปไหนเพราะอะไรครับ นิ่ง สนิท
ผมเคยบอกแล้วครับเทคนิคนี้ สมมุติว่าผมเนี่ย ถูก ดำเนินคดี เขากล่าวหา ค่ะ
ผมก็ต้องไปให้การถูกไหมครับตำรวจเรียกสอบสวนผมไปที่สถานีตำรวจ
ผมไม่ขอให้การ ผมขอไปให้การในชั้นศาล ทำได้ครับ และท่านผู้ชมก็ต้องจำไว้ว่า อ่า ค่ะ
ถ้าท่านพูดอย่างนี้ ตำรวจเขาไม่ว่าหรอกครับเขายิ่งชอบฮะพนักงานสอบสวนโอ้โหชอบเลยตบมือโอ้โหชอบชอบ
ส่งเรื่องต่ออายการเลย เพราะว่าตัวเองไม่ต้องทำส่งเรื่องไปอัยการเลยครับก็ไปสู้ที่ศาล
อันนี้ถูกไหมครับถูกนะฮะถูกดังนั้นในกรณีของเสี่ยชูวงเนี่ย พันตำรวจโทบัญญินอึ้งภากรที่เป็นจำเลย
ท่านก็บอก ตั้งพากรนะ ท่านก็บอกว่า ท่านจะให้การชั้นศาล ตั้งพากร ค่ะ
ดังนั้นการให้การชั้นศาลก็แสดงว่าก็ต้องไปต่อสู้แสดงกัน กระบวนการต่อสู้ทางกฎหมายที่ศาล
ถูกไหมครับ เรื่องเดินไปถึงอัยการ ก็ไปร้องที่อัยการล่ะครับ ร้องว่ายังไง ร้องขอความเป็นธรรม
เอ๊ะคุ้น น่าร้องขอความเป็นธรรมทีนี้ร้องขอความเป็นธรรมในกรณีการร้องขอความเป็นธรรมกับอัยการเนี่ย
เราร้องได้ครับร้องว่าท่านอายการครับทางตำรวจเนี่ยเขาไม่ได้สอบประเด็นนั้นประเด็นนี้อยากให้ อา
ร้องขอความ ให้สอบเพิ่ม นะอัยการก็จะไปบอกให้ตำรวจเนี่ยสอบประเด็นนี้เพิ่มที่ตามที่มีผู้ร้องเรียนมา เพิ่ม อ่า
แต่ในเมื่อปรากฏว่า ตอนที่ไปให้การที่ชั้นตำรวจก็บอกว่าจะให้การในชั้นศาล
ก็ถ้าอย่างนั้นไม่รู้จะสอบอะไรล่ะครับเพราะว่าตัวเองไม่ได้ให้การ อันนี้คือสิ่งที่ เออนั่นน่ะสิ
วันเพ็ญที่เป็นพี่สาวของเสียชูวงพูดเอาไว้คือปัจจุบันมีสองคดีคือคดีหนึ่งคดีหุ้น นะครับ ค่ะโอน หุ้น
โอนหุ้นการปลอมแปลงเอกสารรับ ของโจรนะฮะอืม
ซึ่งมีทั้งโบรกเกอร์อะไรติดตามมาด้วยนะครับ
อีกประเด็นนึงก็คืออีกคดีหนึ่งคดีการฆ่าฆ่า
กรรมโดยการไตรตรองและก็อำพลางปิดบังซ่อนเล้น
ทั้งสองคดีเนี่ยดำเนินการไปตันอยู่ที่อายการ
ทีนี้อายการเนี่ยก็มีสิทธิที่จะไม่เห็นด้วยในกรณีหุ้น
คดีหุ้นเนี่ยคืออายการเจ้าของคดีสั่งฟ้อง
แต่เมื่อไปถึงอธิบดีอายการบอกว่าไม่สั่งฟ้อง
เรื่องก็จะตกกลับมาที่พบตรตำรวจล่ะครับ
พบตรก็จะมาตัดสินพบตรก็สั่งฟ้อง
ดังนั้นความเห็นเมื่อมันขัดแย้งกันระหว่างตำรวจกับอายการ
ก็จะส่งไปให้อายการสูงสุดท่านเป็นคนพิจารณา
ก็ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินว่าสรุปแล้วไอ้คดีหุ้นเนี่ยจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง
เพราะอายการกับตำรวจมีความคิดเห็นขัดแย้งกัน

ประเด็นที่สองก็คือคดีเรื่องฆาตกรรม
คดีฆาตกรรมก็มีการให้การว่าจะไปให้การในชั้นศาลอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง
ทีนี้ไปถึงชั้นอายการ
อายการจะไปให้สอบอะไรก็ในเมื่อตัวเองไม่ได้ให้การบอกว่าจะให้การชั้นศาล

ก็ถ้าอย่างนี้มันไปก็ได้ไปปีสองปีดูอย่างในบอสได้ตั้งห้าปี

เมื่อ อายการซึ่งเป็นทนายของแผ่นดินเนี่ยไม่ได้ดำเนินการหรือว่าชักช้าหรือว่ามีความเห็นว่าไม่สั่งฟ้อง
ตัวเองเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะอย่างนี้มันต้องฟ้องเห็นขัดแย้งอายการ
สามารถทำเรื่องสั่งฟ้องฮะก็แต่งตั้งทนายของตัวเองเนี่ยครับฟ้องศาล
ประชาชนคนธรรมดาทุกคน ทำได้อ๋อ ธรรมดาทำได้ครับโดยไม่ต้องไปพึ่งอัยการ
ในคดีอย่างนี้มีครับในอดีตนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็มีคดีหมอฆ่าเมีย
ตอนแรกก็ไม่ฟ้องครับเสร็จแล้วทางญาติของเมียเนี่ยก็ไปดำเนินการฟ้องเอง
ค่ะ นะครับฟ้องเองแล้วก็ได้ผลด้วยครับสารลงครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมคงจะต้องศึกษาและต้องเข้าใจก่อนว่า
แม้กระทั่งอายการไม่สั่งฟ้องเราก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเองโดยเราแต่งตั้งทนายฟ้องเอง
ซึ่งตอนนี้ ทางวันเพ็ญเนี่ยซึ่งเป็นพี่สาวเสียชูวงก็กระทำอย่างนี้อยู่ นะครับ
แต่วิธีที่ดีแน่นอนครับถ้าเราก็ไม่ต้องไปเสียสตางค์ไงเราไม่ต้องไปจ้างทนาย นะครับอืม
ถ้าทางอายการเขาเห็นด้วยว่าอย่างนี้มันต้องสมควรที่จะฟ้องครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ต้องบอกให้รู้กันไว้ว่ามันมีช่องโหวแบบนี้เกิดขึ้นด้วย
เทคนิคมันเยอะฮะ สำหรับคนที่ไม่รู้กฎหมายก็อาจจะยังไม่ทราบ
แต่ตอนนี้รู้แล้วล่ะว่าประชาชนคนธรรมดาอย่างเราเราถ้ามันล่าช้าจริง ๆ มันมีการเหมือนประวิงเวลากัน
เราสามารถเสียเงินจ้างทนายแล้วฟ้องเองได้ถูกต้องครับ.
ถูกต้องครับอันนี้ สามารถทำเองได้ครับ อา
เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เชื่อว่าหลายคนเพิ่งจะได้ทราบเหมือนกันนะ
ใช่ครับคือเราทราบแต่ว่าอาจจะนึกไม่ถึงชาวบ้านธรรมดา
ผมก็พยายามมาพูดเนี่ยเพื่อให้ท่านได้เข้าใจนะครับตามรายการนี่แหละนะฮะ
ส่วนเรื่องที่ผมเป็นห่วงเราก็คุยกันไปเรื่อยคุณมิ้นครับ
ทำไปทำมาเนี่ยผมคุยไปหลายเรื่องนะแต่เรื่องสำคัญเนี่ยก็ยังไม่ได้รู้เรื่องนะครับ
เรื่องไหนคะ อ๋อ ก็เรื่องระเบิดนี่แหละครับ
จะว่ายังไงมันก็ต้องทักท้วงกันหน่อยเพราะเดี๋ยวนี้ไปยายเปรี้ยวหมด
เงียบใช่ไหม คะ ไป เปรี้ยวบ้างละ
ไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เฉยกันไปเฉยกันมา
แล้วเรื่องระเบิดที่โรงพยาบาลพ่อมงกุฎล่ะ
ไปถึงไหนแล้ว ไปถึงไหนแล้วจับผู้ร้ายได้หรือยัง
ล่าสุดนี่เห็นว่าสเก็ตภาพตามกล้องวงจรปิดที่เสีย
อันนี้แหละครับมันเป็นเรื่องที่น่าจะต้องตามนะครับ
เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะเงียบแล้วจะหายไปเลย
คนอื่นอาจจะเงียบแต่ผมก็ทักท้วงถามดูว่าเอ๊ะมันไปถึงไหนแล้ว
เพราะว่าผมไปตามเรื่องยายเปรี้ยวนี่มาเจ็ดวันแล้วเนี่ย ค่ะ
ตามไปตามมาว่าจะไปท่าขี้เหล็กซะหน่อย
นั่นสิครับก็ต้องไปดูซะหน่อยสิครับ
ว้าแดงเป็นยังไงคือมันไม่เห็นด้วยตาม
มันไม่เห็นไม่รู้สึกไม่ได้สัมผัส

ผมผิดอะไรผมก็จะไปดูเชียงใหม่เชียงรายดูซิผมไป
แต่คุณมิ้นไม่ต้องห่วงท่านผู้ชมครับ

เขาเห็นหน้าเขาก็ จำได้ แล้ว ผมปลอมตัว ผมปลอมตัว อีผมเรื่องจริงครับผมไปไหนผมปลอมตัวครับจึงต้องลงสนามบินเนี่ยผมก็มีผ้าปิดปากผมมีใส่แว่นดำผมก็ใส่เสื้อแล้วผมเดินงงงไม่ให้ใครเห็นหน้าผมหรอกครับเพราะฉะนั้นจำผมไม่ได้ครับสมัยก่อน
ผมเป็นสอสอในเรื่องบ่งเรื่องบ่อนผมไปเนี่ยใครก็จำ
ผมไม่ได้ ในเรื่องนี้ผมว่าน่าที่จะไปดูซะหน่อยนะครับส่วนเรื่องคดีเนี่ย โรงพยาบาลพระมงกุฎนี่เป็นเรื่องที่แน่นอนครับ มันผ่านไปแล้ว แต่มันเงียบไม่ได้หรอกครับ อืม
เพราะเรื่องรุนแรงอย่างนี้ก็อย่างที่ผมพูดไว้เกิดเหตุอยู่สามจุดด้วยกันทั้งวันที่ครบรอบสามปีเกิดที่โรง พยาบาลทหารเกิดที่ห้องวงสุวรรณ นะครับแล้วท่านพล เอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านก็ หายจาก ใช่ค่ะอืม
ป่วย หน้าตาอิดโรยท่านก็มาสัมภาษณ์อยู่ นะครับก็ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามครับเราในฐานะสังคมคนในสังคมก็คอยฟังอยู่ครับว่าตำรวจดำเนินการใช่ค่ะผอม ลงด้วย
ความเห็นไปในแนวทางเดียวกันคือบอกว่ารู้แล้ว ว่าเป็นใครอีกฝั่งหนึ่งก็บอกถึงแม้รู้แต่ไม่มีหลักฐานเดินมาหลาสารภาพเอง ว่าเป็นใคร
ก็ยังไม่สามารถที่จะจับได้มันต้องมีหลักฐานด้วยดังนั้นตอนนี้ก็รอกันอยู่
สารภาพเฉยไม่ได้เหรอคะคุณ ชูวิทย์ สมมติว่าผมเดินไปผมบอกคุณบอกว่าผมฆ่าคนตายมา
แล้วฆ่าใครอะศพอยู่ไหน ถูกไหมครับมันก็ต้องมีหลักฐานทางตำรวจเขาก็
ท่านศรีวราท่านก็พูดในลักษณะของการท่านเป็นพนักงานสอบสวนนะครับ
ทั้งวันนี้ก็ยังรอกันอยู่ครับว่ามันได้เรื่องไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวเรามาดูซิว่า
ผมก็อยากจะมีรถหรูเหมือนกันนะคุณมิ้นนะ ผมก็มีสตางค์แต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยกล้าใช้เท่าไหร่หรอก
ตอนนี้รถหรูนี่หายจากท้องถนนไปเยอะมากเพราะว่าโดนหนักอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวไปดูสิผมไปดูรถหรูมา
ไปดูมาด้วยอ้าว คุณผู้ชมก็เดี๋ยวอดใจรอพักอีกครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับไปดูหน่อยว่า รถหรูเนี่ยเป็นรถอะไรคุณชู วิทย์อยากได้รถแบบไหนสักครู่เดียวค่ะครับครับครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณชูวิทย์เราเคยคุยกันไงตอนนั้นน่ะรถหรูออกมาประมูลคุณชูวิทย์บอกคุณชูวิทย์ไม่อยากได้ไม่ใช่เหรอคะ
คืออย่างนี้ คุณบิน ผมไปเนี่ยห้างสรรพสินค้ามันก็มี ที่ที่ให้จอดรถสำหรับรถซุปเปอร์คาร์

ทีนี้บางคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะมันเป็นพื้นที่ ส่วนบุคคล นะพื้นที่ส่วนบุคคลยังไงก็ผมว่าเป็นห้างสรรพสินค้าเนี่ย
เขาจะไปทำยังไงจะให้จอดรถยังไงก็ได้ คือในความรู้สึกเนี่ยสำหรับผมส่วนตัวผมนะมันก็แหมมันมีที่จอดรถหรู
คนที่มี ปัญญาขับรถแพงสามสิบ สี่สิบล้านหรือว่าเขาบังคับว่าต้องมีตั้งแต่ห้าล้านขึ้นไป
คุณคุณมิ้นเข้าใจไหมคือลดมูลค่าไม่ใช่ห้ามึงสิบล้านหรือเปล่า

คือเขาไม่ได้กำหนดหรอกแต่เขาเขียนไว้ว่าซุปเปอร์คาร์
คำว่า ซุปเปอร์คาร์พาร์กิ้งอันนั้นหมายความว่าจะต้องเป็นรถซุปเปอร์คาร์
ทีนี้รถยังไงมันเป็นซุปเปอร์คาร์
จริงถ้ารถที่เป็นซุปเปอร์คาร์มันก็จะมีคุณสมบัติของมันอยู่แล้วนะคะ
เรื่องของแรงม้าเรื่องของดีไซน์เรื่องของยี่ห้อ
เอารถผมซุปเปอร์คาร์ไหมรถผมโตโยต้าหรือฮอนด้าอย่างเงี้ย
ก็ต้องดูรุ่นต้องดูรุ่นรถญี่ปุ่นที่เป็นซุปเปอร์คาร์ก็มีนะคุณชูวิทย์

ขอคิดว่าแรงม้าอาจจะยังไม่ถึง
มันแรงม้าด้วยเหรอ ไงก็มันไม่ซุปเปอร์ นี่สิ
คือผมตั้งข้อสังเกตคือผมก็ไม่ได้หมั่นไส้นะ
อันนี้คุยตรงเพราะว่าผมกำลังจะพูดเรื่องของการที่รถหรูเนี่ย
เขาสำแดงราคาเป็นเท็จ
อันนี้มันยังพอประเทศไทยมันก็อย่างนี้แหละครับ
แต่ไอ้ที่มันสงสัยก็คือรถขโมยมาก็ยังมีด้วยนะ
อันนี้น่ากลัวมากเพราะว่าคือบางทีคนซื้อก็ไม่รู้ไงว่าไอ้ที่เราจ่ายเงินซื้อไปเนี่ยซื้อมาถูกต้อง
แต่รถมันไม่ได้มาถูกต้องนี่มีอยู่ในเมืองไทยสี่สิบสองคันนะที่ถูกขโมยมา

คันที่อยู่ในการครอบครองของตำรวจที่ตามกลับมาได้แล้วเนี่ยแค่สิบสามคันเอง
แล้วที่ไหนอีกตั้งสามสิบคัน แล้วทำไมในห้างสรรพสินค้าเนี่ยจริงๆมันก็ถือว่าเป็นที่สาธารณะนะ อืม
เป็นอาคารสาธารณะนะครับแต่ว่าเพราะว่าใครจะเข้าไปก็ได้ไม่ใช่เหรอครับ

เคยถามตรงเลยว่าเรื่องทิพย์เหรอคือบางคนชอบบอกไงว่าขับรถแพงมีเงินให้ทิพย์หนัก
มันแคบ รถซุปเปอร์คาร์ส่วนใหญ่ดีไซน์เนี่ย

ทีนี้เคยมีกรณีเหมือนกับว่าไปจอดใกล้กัน
ปรากฏว่ารถธรรมดาดันไปเฉียวซุปเปอร์คาร์

ทำให้ผมคิดถึงยุคสมัยหนึ่งในสมัยอัฟริกาใต้
ที่เมืองโจฮันเนสเบิร์กอะไรแถบนั้น

ผมมีความรู้สึกว่าห้องน้ำเขาแบ่ง
ปัจจุบันเนี่ยที่จอดรถเขาก็แบ่ง
แล้วเราก็แบ่งบัตรเครดิต

บัตรเครดิตแพลตตินัม นะครับอืม
นี่คือการแบ่งในทางทุนนิยม
ผมไม่ได้เป็นนักต่อต้านทุนนิยมแล้วครับ
แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องที่ผมพูดไปเมื่อวานนี้
ว่าในกรณีของยายเปรี้ยวเนี่ย
ที่ออกมาแสดงภาพทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ย
ต้องหาเงินส่งที่บ้านเพื่อปลูกบ้าน

ว่าออกมาจากร้านหรูเอา เงินมาโชว์ อา

มีฐานะซึ่งลักษณะนี้มันเป็นการกล่อมเกลา

ลักษณะการจอดรถจะต้องมีซุปเปอร์คาร์
จริงครับใครมีปัญญาใครซื้อได้ก็ซื้อนะครับผมไม่ว่า
แต่ตรงนี้ที่ผมบอกว่ามันชักสงสัยเพราะมันมีรถขโมยมาด้วยโจรกรรมมาด้วย
และเขาก็ยืนยันว่ารถของเขาเนี่ยเป็นรถที่ถูกต้อง

ก็คือในในชื่ออะไรนะ

เขาบอกรถเขาเสียภาษีอย่างถูกต้อง
ซึ่งจริงมันเรื่องน่าประหลาดครับท่านผู้ชม
เพราะรถทั้งคันเนี่ยเออถ้ามันเป็นเพชรสักเม็ดนึงเนี่ยจะไม่ว่าเลย
รถทั้งคันรถก็ราคาแพง
ผ่านมาผ่านวิธีการกรมศุลกากรต่างๆจนกระทั่งมาขับ
ปรากฏว่ามีทั้งรถขโมยรถที่แสดงสำแดงราคาเป็นเท็จ
ซึ่งจริงมันก็ไม่น่าจะเท็จครับเพราะว่ามันถูกต้องตามขั้นตอน
มันผ่านสุรกากรมาแล้วผ่านมาได้ยังไงล่ะครับ
ไปเท็จตรงไหน นั่นน่ะสิครับมันไปเท็จตรงไหน
ผ่านมาได้ยังไงแล้วมาตีทะเบียนได้ยังไง
ผมก็ไม่เข้าใจในประเทศไทยนี่มีเรื่องแปลกหลายอย่างนะครับ
เพราะจริงถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยจำนวนรถซุปเปอร์คาร์กับรถทั่วไป
เปอร์เซ็นต์มันต่างกันใช่ไหมคะจำนวนรถมันไม่เยอะเลยนะ
มันไม่เยอะแล้วก็จะเห็นชัดแล้วครับว่าถ้ารถซุปเปอร์คาร์มาเนี่ยก็รู้อยู่ครับ
มันใครจะซื้อได้คุณมิ้นครับ ผมยังไม่ซื้อเลย มิ้นก็ไม่ซื้อ
คนที่ซื้อได้เนี่ยเขาต้องมีปัญญายังไง
หรือว่าจะต้องเป็นแบบ ที่เข้าไปอยู่ในคุกแล้ว ก็คือ พอซื้อมา ใช้เงินใช้ทองที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาซื้อ
วันนี้ผมก็เลยไปดูไงฮะไปดูให้เห็นกับตาว่าอย่าห้างสรรพสินค้าต่างเหล่านี้
เขาแบ่งพื้นที่ไว้แล้วสำหรับรถซุปเปอร์คาร์ นะครับ อา
ซึ่งอันนี้เป็นการสะท้อนให้เห็นว่ามีการแบ่งแบ่งสภาพของคนในสังคม
แบ่งสภาพโดยการใช้รถดูวิธีการลดนะครับ
ซึ่งจริงเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นในหลายประเทศนะ
ผมอยู่ประเทศอเมริกาผมก็ไม่เคยเห็นนะมันก็มีรถซุปเปอร์คาร์

ไม่มีแบ่งโซนจอดครับผมก็เชื่อว่ามันมันเป็นสิทธิที่ทำได้นะครับ
ผมอยากจะซื้อรถแพงรถถูกยังไงก็แล้วแต่นะครับ
แต่ประเด็นที่ผมมองก็คือว่ามันถูกแบ่งออกมา
พื้นที่ตรงนี้มันก็ใกล้ทางเข้าด้วย

พื้นที่มันก็ใกล้ทางเข้าด้วยพื้นที่นี้ก็มีแต่รถแพงทั้งนั้น
คือเข้ามาก็ถึงที่จอดเลยเหรอคะ?

เขาจะทำไงก็ทำได้นะครับ
แต่ก็อย่างบอกที่บอกแล้วครับว่า
มันก็มีสิทธิแล้วก็มีสิ่งที่ผมก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์

บางคนก็อาจจะกลัวว่ารถเขาเสียหายนะครับ อ้อ
หรือบางทีเราอาจจะมองได้ ส่วนตัวอย่างนี้เหรอคะ?
อาจจะมองได้ว่าเอ๊ะลดราคาแพงนี่นะ

เพราะตรงนี้มันจอดรถแล้วใครก็เห็นนะครับ
เพราะว่าคนที่เขาบอกว่าเขาทำถูกต้อง
ธุรกิจเขาเสียหายเนี่ยมาอายัดรถเขา
ไปหลายร้อยล้านทำเสียชื่อเสียงความเชื่อถือ
ตนก็พร้อมจะยินดีไปชี้แจง
เพราะว่าเรื่องแปลกว่าสมัยก่อนเราก็บอกว่า
เคยเจอแต่ว่ารถเราเนี่ย ถูกขโมยเอาไปขายที่ลาวที่ เขมร อา
เดี๋ยวนี้มันหนักถึงขนาดรถที่อังกฤษถูกขโมยเอามาขายที่ ไทย เมือง ไทย

ก็ผมถึงบอกไงนะครับว่าอย่างนี้สุรกากรหรือเปล่าครับ
เพราะรถเอาเข้ามาเนี่ยก็เอาเข้ามาอย่างถูกต้อง
ถ้าอย่างนี้เอามาแล้วก็มาอายัดเที่ยวอายัด
คนที่เขาถูกต้องที่เขาซื้อมาอย่างบริสุทธิ์ใจ

ผมก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะคนที่เขาซื้อมานี่

แล้วก็เอาทะเบียนรถให้ดูว่าตัวเองซื้อมา

บางคนเก็บเงินเก็บหอมรอมริบซื้อฝันก็มีนะ
ถูกต้องครับเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ว่า

ก็เรื่องของนางในวันเพ็ญ
ที่พูดเรื่องของพี่สาว น้องชายตัว เอง พี่ชะ อา
ต่อสู้เพื่อร้องขอความเป็นธรรม

ตอนนี้เอาละจะไปตามอายัด

นี้ในประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดผมไม่พูดขึ้นมาเนี่ย
มันเป็นเรื่องประหลาดนะแต่ผมพูดขึ้นมาปุ๊บมือ
คนมันก็ฟังนะคุณมิ้นนะว่าเอ๊ะทำไมมันประหลาดจริง
จริงคือหลายคนอาจจะรู้สึก ไม่อยากใช้คำว่าเคยชิน
แต่มันเป็นแบบนั้นจริงนะคุณผู้ชมคือเห็นจนชินได้ยินจนชิน
ไม่ใช่ว่าไม่อยากทำอะไร ไม่อยากไม่ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะไม่ทำอะไรเลยครับ

ทุกอย่างมันหยุดนิ่งอยู่กับตรงกระบวนการที่มันควรจะเป็น
ตามขั้นตอนที่มันถูกต้องแต่กลายเป็นว่าตรงนั้นมันกลายเป็นช่องโหว
มันกลายเป็นจุดบอดที่ทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น
ถูกต้องครับก็ท้ายสุดนี่ผมก็เลยมาบอกว่าท่านผู้ชมครับ
ถ้าท่านไปร้องเรียนที่ไหนแล้วไม่ได้ผลก็ลองมาร้องกับผมดูนะครับ
ในรายการนี้แหละครับผมก็จะเอาเรื่องของท่านเนี่ยมาพูด
ในรายการตีแสกหน้าที่คุณมิ้นพูดอยู่เป็นประจำว่า
คนไทยตาสว่างแล้วก็บอกอีเมลบางคนก็มาหาผมถึงที่นี่
แต่ว่าผมก็ไม่ได้อยู่ทั้งวันนะฮะก็มีทีมงานคอยรับเรื่องอยู่
ถ้าท่านร้องที่ไหนศูนย์ดำรงธรรมไม่ได้เรื่องร้องที่นั่นไม่ได้เรื่อง
ที่นี่ไม่ได้เรื่องก็ไม่แน่นะครับในรายการชูวิตตีแสกหน้า
ก็อาจจะช่วยท่านได้ ถึงแม้จะไม่มากเพราะว่าผมไม่มีอำนาจวาสนา
แต่ผมก็พอกับคุณมิ้นก็พอจะมีปากที่จะพูดในรายการไทยรัฐนี่แหละครับ

ซึ่งเป็นประโยชน์ว่าผมเชื่อว่าหลายท่านก็ส่งมาให้ผม
ถือว่าถ้าไม่ได้ร้องเรียนที่ไหนแล้วไม่ได้เรื่องก็หาชูวิทย์ล่ะครับ
อย่างที่เรารู้กันนะคุณผู้ชมคนเราเดี๋ยวนี้ไว้ใจกันก็ลำบากมากหน้าหลายตา
ไม่รู้ว่ามันมีกลวิธีหรือมีเทคนิคอะไรที่มันแยบยนต์
นี่แหละดูชูวิตตีแสกหน้าคุณชูวิทย์จะมานั่งวิเคราะห์
มานั่งเปิดมุมมองเพื่อให้คนไทยทุกคนได้ตาสว่างกัน
ในหลายเรื่องที่เรารู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่คุ้นเคย
อาจจะเป็นเรื่องที่เคยชินแต่บางอย่างเราก็ไม่ควรคุ้น

คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์เรื่องวัดมาเยอะมาก
ตั้งแต่ที่จอดรถดอกไม้กุฏิสารา
รายได้เยอะแยะไปหมดฮะแล้วรายได้ตรงนี้ก็
คนไทยเราก็ใจบุญนะครับก็ให้วัด
แม้กระทั่งเวลาไปทำดอกไม้เนี่ย
ดอกไม้ที่เขาเรียกอะไรเวลาไปที่งานศพอะ
ดอกไม้จันทร์ ไม่ใช่ครับกระเช้าอะ

ไม่ใช่กระเช้าโทษทีพวงหลีดครับ
พวงหลีดนี่ก็ขายได้นะครับแล้วก็ต้องมีสัมปทานนะครับ
อาหารที่จะมาในงานวัดงานศพ
ก็ต้องได้รับสัมประธานฮะสัมประธานก็หมายความว่าพระเนี่ย
ซึ่งอาจจะเป็นเจ้าอาวาสต้องอนุญาตให้
ถึงจะเข้ามาได้นะไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไป
ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะแล้วก็อีกหลายเรื่อง
เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไปจบอยู่ตรงกระบวนการที่เป็นส่วนกลางทั้งนั้นแหละ
เพราะฉะนั้นฝากกันเอาไว้ด้วยวันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วนะคะ